พี่แท็กซี่คนนี้ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ว่าพี่ใจดีนะ แต่พี่เสี่ยงอันตรายเหลือเกิน อืม ทำไมอะ
พี่รับผู้ชายสองคนนี้ดึกดื่นได้ยังไงฮะ
พี่ ผมตกงานกันสองคนเลยเนี่ย
โดนตำรวจจับ ก็คือชื่อเหลืองมันตัวพูดเลยครับ

เท่าไหร่ครับโทษที
อ่า อ่า ยี่สิบ
แล้วแล้วจะไปแล้วจะไปไหนต่อ
แล้วคุณจะมีเงินไหนซื้อน้ำกินออกก็ ไม่ไม่เป็นไรไม่
ระหว่างทางคุณก็ซื้อน้ำกินไปแล้วกัน โอ้
มาเลยครับพี่มาครับ อะไร
คือผมไม่ได้กล่าวหานะว่าสองคนที่รับขึ้นมา

คือรับเขาขึ้นมาแล้วพอจะลงเขาไม่มีตังค์จ่าย
เขานับเหรียญกันก็แก๊กได้ยี่สิบบาท

ใช่ผมจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม

เรียกแท็กซี่มาส่งแล้วพอลงเสร็จปั๊บบอกไม่มีตังค์
นี่ไงพี่ผมตกงานทั้งสองคนเลยเมื่อกี้ เออ
ในคลิปนะฮะพี่แท็กซี่บอกว่า
เขาขับรถกลับจากไปส่งผู้โดยสารที่พัทยา
ขากลับดึกแล้วมีผู้ชายสองคนโบกรถครับ
โบกรถแล้วพี่แท็กซี่จอดรับครับ

ในใจก็จริงก็ไม่ควรรับนะว่ารับขึ้นมาแล้วล่ะครับ
ตอนที่สองคนนี้จะลงบอกว่าไม่มีตังค์รวมกันนับเหรียญได้ยี่สิบบาท
จะให้เป็นค่าแท็กซี่แต่พี่แท็กซี่บอก
ไม่เป็นไรเก็บไว้กินน้ำเถอะ
สองคนนี้ลงไปพี่แท็กซี่บอกว่า

สำหรับคนขับรถแท็กซี่ที่ไม่ควรรับชายชะกันแบบนี้

แต่ถ้าเป็นคนร้ายมาชิงทรัพย์และอันตรายครับ

ตัดสินใจตอนนั้นเพราะน้ำใจล้วนเลย

เพราะตัวสองคนนั้นเองก็ไม่มีตังค์
ชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปแสดงความเห็นไปต่างๆนานาบ้าง
ก็ชมว่าพี่แท็กซี่มีน้ำใจดีเหลือเกินนะ
แต่อีกหลายคนก็เตือนว่าพี่มันอันตรายเหลือเกินเหมือนกัน
พี่รับผู้ชายสองคนดึกเดินนะ
แล้วมาบอกอีกว่าไม่มีตังค์นะครับ

เพราะจริงเนี่ยก็หวั่นอยู่เหมือนกันหรือเปล่า